ของอร่อยกันแล้วนะคะวันนี้จะพาไปกินโจ๊กที่ต้องบอกว่าอร่อยระดับตำนานกว่าหกสิบปีการันตีด้วยรางวัลมิชลินห้าปีซ้อนสูตรเด็ดเคล็ดลับมัดใจลูกค้าของเขาคืออะไรติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิ น ตลอด กิน
แม่ย่าเขาขายตั้งแต่เป็นรถเข็น ตั้งแต่สมัยชามละสิบสตังค์สิบห้าสตังค์ค่ะ จนปัจจุบันราคาก็ห้าสิบหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะ
เมื่อก่อนนี้ข้างในนี้เป็นโรงหนังค่ะ

โจ๊กที่นี่ก็ขายตั้งแต่มีโรงหนังขึ้นมา

เป็นโจ๊กปิ้นบางรักค่ะ

เป็นคุณแม่เจ้าของร้านโจ๊กปริ้นบางรักค่ะ

แล้วก็โจ๊กเนื้อเนื้อโจ๊กจะละเอียด
กลมกล่อมค่ะเข้ากับหมู

ตอนนี้มีเปิดใหม่พัฒนาการ

คนเล็กขายอยู่ค่ะ แล้วคนที่ทำอยู่นี่

ตอนนี้ขอเชิญคุยกับลูกสาวแล้วกันนะคะ

แล้วเราก็เลยไล่แม่ออก
ยากมากกว่าที่จะให้ลูกค้ายอมรับ

คนขายเปลี่ยนไปไม่ใช่คนเดิมขายอย่างนี้
เราก็ต้องทำให้ลูกค้าแบบมั่นใจ
ว่าเรามาเป็นรุ่นที่

คือด้วยความที่โจ๊กข้าวมันต้องอยู่บนไฟตลอด

ซึ่งจะเป็น signature ไม่เหมือนกับร้านอื่นที่เคยทาน
หมูแล้วก็ไข่เยี่ยวม้า
ถ้าลูกค้าไม่เคยทานไข่เยี่ยวม้ากับโจ๊กแนะนำเลยค่ะ
การเดินทางถ้ามาบางรักไม่มีที่จอดรถแย่จัง
แต่ว่านั่งรถไฟฟ้ามาได้นะคะ
มาสถานีรถไฟตากสินแล้วก็ลงเดินมา
ย้อนมานิดหน่อยมาทางเจริญกรุง สี่สิบสี่ ค่ะ

รอบเช้าเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายโมง
แล้วก็รอบเย็นสามโมงถึงสี่ห้าทุ่มนะคะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์รอบเช้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า ศูนย์

เจ็ดเก้าห้า สองหกสองเก้า ค่ะ อีกสาขาหนึ่งที่แนะนำน้องใหม่
เป็นโจ๊กปิ้นพัฒนาการตั้งอยู่พัฒนาการ แปดสิบสาม นะคะ โอ้อันนี้บอกเลยการันตีเพราะว่าดิฉันเนี่ยไปกินมาแล้ว กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือแบบมันจะติดไหม้ๆนิดนึงแต่ว่าไม่ ได้เหม็นนะมันคือกลิ่นหอม อุ้ยนี่ไงนี่ไงบางคนบอกว่าโจ๊กที่ไหนก็เหมือนเหมือนกัน คุณลองมากินที่นี่ เฮ้ย ไม่เหมือน ค่ะเนาะ ไม่เหมือนนะไม่แปลกใจว่าทำไมถึง ได้รางวัลมิชลินถึงห้าปีซ้อนมี โอกาสลองไปกินดูนะคะ โอ้ โหอืม ครับ